แต่เหตุการณ์นี้เจ้าหนี้มา ทวงหนี้ลูกหนี้เออ
หนี้ไม่มีก็จริงแต่ลูกหนี้ไม่หนี
ชวนชวนเจ้าหนี้ไปเอาตังค์ด้วยกันเลยเดี๋ยวจะหาตังค์มาจ่ายให้

ลวงเจ้าหนี้เหรอ โอ้โห โหด โหดจริง ใช่ ช็อกไหมอะเหตุการณ์ นี้อะ
แล้วหลังจากนั้นลูกหนี้หนีไปเลยค่ะ
ทุ่มที่ผ่านมานี่เองกู้ภัยไปช่วย คนเจ็บ
คนเจ็บคือนายนัฐกาลประสิทธิ์สุขอายุยี่สิบเจ็ดนะคะ
โดนแทงโดนปาดคอจมกองเลือดอยู่ตรงถนนเรียบคลองชลประธาน

นี่เจ้าหน้าที่ต้องเร่งประถมพยาบาลแต่คุณผู้ชม
ไม่ทันจริงเสียชีวิตค่ะ
สภาพศพที่คอแล้วเลือดทะลักแบบนี้คือโดนเส้นเลือดใหญ่นะ
ที่หน้าก็มีแผลโดนปาดที่หัวด้วยค่ะ

พ่อกับแม่ของคนตายเนี่ยบอกว่า
ลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากบ้านบอกว่าจะไปซื้อบุหรี่
ก็คิดว่าน่าจะไปหาหมูนั่นแหละ
ในหมูหรือว่านายวิสุทธิ์สงวนสัตว์
จริงลูกคงจะไปทวงตังค์กับหมู

เพราะว่าตอนแรกตกลงกันไว้ไง

เดือนกันยาหมูจ่ายไม่ครบจ่ายมาแค่สามพันเอง
ทีนี้ลูกแม่ก็เลยไปทวงส่วนที่เหลือ
หมูก็บอกว่าไม่มีอะเดี๋ยวเอางี้
มาด้วยกันไหมเดี๋ยวจะไปเอาตังค์จากอีกคนนึง

สุดท้ายลวงลูกแม่ไปฆ่า
แล้วถามว่าในหมูพอฆ่าแล้วแล้วเขาหนีไป
ล่าสุดนี่ติดต่อมอบตัวกับตำรวจนะ
บอกกับตำรวจบอกว่าวางแผนลวงนายนัฐกาลไปฆ่าจริง
ก็นายนัฐกาลเจ้าหนี้มาข่มขู่ก่อนไง
ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีตังค์มาคืนเดี๋ยวจะเอาปืนมายิง
ทีนี้ตัวในหมูก็เลยบอกจะเอาปืนมายิงฉันใช่ไหม

โอ้โหก็โดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ